สก้าวไกลเขามั่นใจในหลักฐานใหม่นะหลักฐานอะไรอะ
หลักฐานที่นายศักดิ์สยามชิดชอบซุกหุ้นวันนี้ทนายความนะครับ
เขามีมีหุ้นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วก็เลยไม่ได้แสดงบัญชีทรัพย์สิน
และหนี้สินไงนะครับนี่แหละครับล่าสุดเลยแล้วกัน
ล่าสุดครับนายตรินแก่นฮิรันทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายศักดิ์สยาม
ออกมาชี้แจงแทนบอกว่าเป็นความเท็จทั้งนั้นนะครับ
ที่พูดถึงนะครับว่านายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการภูมิใจไทย
ไม่ได้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อปปชนะครับ
นายศักดิ์สยามนะครับเขาจ่ายโอนหุ้นในห้างหุ้นส่วน
ที่ผมว่าไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วขาดจากการเป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับ
ตามหนังสือรับรองแล้วก็สำเนาคำร้องขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับ
เอกสารที่คุณประกอบวุฒิประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
สอสอบัญชีรายชื่อก้าวไกลที่เอามาแสดงนะครับ
เขาบอกว่าคือดังหนี้สามสิบแปดล้านบาทที่ปรากฏอยู่ในเอกสารงบการเงิน
หมายถึงบุคคลที่มีชื่อเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัด
ไม่ใช่ของนายศักดิ์สยามดังนั้นนายศักดิ์สยาม
ไม่มีหน้าที่ต้องยื่นนะครับแสดงบัญชีทรัพย์สิ
ค่อนข้างจะเป็นที่ยุติว่าท่านศักดิ์สยามเนี่ยขาดจากการเป็นหุ้นส่วน
แล้วก็ขาดจากการเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ตัวผู้ร้องเองก็ทราบดีและเอกสารนี้เป็นเอกสารที่ ได้รับการรับรองนะครับ
มาจาก หน่วยงานราชการซึ่งก็ถือเป็นเอกสารมหาชน
สิ่งที่ ท่านสสประกรณ์วุฒินะครับได้แถลงข่าว ไปเมื่อวานนี้นะครับว่า
อันนี้ผมต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นน่าจะเป็นข้อข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อน
หรือว่าเกิดจากการอ่านการอ่านเอกสารที่คลาดเคลื่อน